องคุ้งจังหวัดสมุทรปราการเชิญชวนสาธุชนร่วมบริจาคก้อนหินบุญ
เพื่อสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่เขาบอกได้บุญมหาศาลแบบไม่ต้องใช้เงินเลยจ้า
มาดูซินะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ที่วัดทองคุ้งตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ได้พูดคุยกับพระครูอนุกิจ เอ่อ อนุกูลสุดกิจเจ้าอาวาสนะคะ
ซึ่งท่านเนี่ยไปดูเสียงพระพุทธรูปขนาดใหญ่บริเวณลานวัด
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าทางวัดเนี่ยค่ะมีโครงการจัดสร้างหลวงพ่อโตมหาลาภ
เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดหน้าตักกว้างสิบห้าเมตรนะสูงยี่สิบเมตร
และต้องใช้งบประมาณราวเก้าล้านบาท

ใช่ก็เลยเกิดแนวคิดค่ะท่านบอกว่าเกิดแนวคิดอยากจะเชิญชวนสาธุชน
ร่วมบุญกันทำบุญใหญ่แบบไม่ใช้เงินด้วยการร่วมบริจาคก้อนหินเพียงคนละหนึ่งก้อน

จัดส่งมาทางพัสดุปรายศนีย์อะไรยังไงก็ได้เลย
หรือถ้าหากใครต้องการบริจาคมากกว่านี้เป็นคันรถบรรทุกก็สามารถขนมาได้เช่นเดียวกัน

ซึ่งก้อนหินก้อนนั้นถ้าเราบีบแล้วก็เจ็บเราปล่อยแล้วก็
ก็คือไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้ดีเท่ากับตัวเธอเอง
ก้อนหินก้อนต่างเนี่ยค่ะหลวงพ่อรวบรวมเอามาไว้แบบนี้
เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับองค์พระด้วย

ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา

ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
เห็นไหมล่ะการทำบุญไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องใช้เงินทำบุญอย่างเดียว
ทุกอย่างมันอยู่ที่เสื้อ

ไปชี้เสื้อจิตใจบางคนคิดอยากทำบุญคุณก็ได้บุญแล้ว
นี่ทำบุญด้วยหินก้อนเดียวก็ได้บุญเหมือนกัน